แล้วเอาศพนะครับอำพลางอยู่โทมพงหญ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยคือหาสาเหตุยังไม่ได้เบาะแสไม่มีเท่าไหร่
คุณผู้ชมครับเหตุเกิดช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองตรังและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
คนถูกแทงตายนะครับอยู่ในคลองส่งน้ำคลองวังแบก
ในพื้นที่บ้านหนองว่าตะบนนายงใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ที่เกิดเหตุอยู่กลางทุ่งนานะห่างจากถนนในหมู่บ้านไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้
ในคลองส่งน้ำเนี่ยเจอศพนายวรเชษเดชพิชัยครับหรือว่าคุณเออายุสี่สิบปี
นอนตะแคงนะครับอยู่ในพงหญ้าสวมเสื้อยืดสีน้ำตาลนะ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำนะสวมรองเท้าวิ่งหุ้มส้น
ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยเจอใบกระท่อมสดจำนวนนึงนี่ครับ
นี่ครับนี่รองเท้าเขาใช่ไหมเนี่ย พื้นที่โดยรอบนะพบร่องรอย
ย่าน่ะมันล้มคุณผู้ชมย่ามันล้มเหมือนมีคนล้มไปสู้กันอะไรแบบ
แล้วมีรอยแทงด้วยคือทั้งปาดทั้งแทง
แทงนี่เข้าตรงไหนหายปลาร้าด้านขวาสองแผล
ขาหนีบแล้วก็ลาวนมนะครับรวมหกแผลด้วยกัน
ต่อมานะครับนางสาวออนอนงนาคเล็กอายุสี่สิบปี
เป็นเมียของนายเอผู้ตายเนี่ยแล้วญาติญาติพอมาถึงที่เกิดเหตุเจอศพเท่านั้นแหละคุณ
ร้องไห้กันเนี่ยฮะดูดิครับโอ้ร้องไห้กันเล่าบอกว่า
ตีห้าเนี่ยนะตีห้าวันเกิดเหตุโอ้ดิเมียร้อง
ขายทอดมันใช่ไหมล่ะจะเอาไปขายที่ตลาด
เมียบอกเดี๋ยวฉันไปงีบเอาแรงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลุกขึ้นมาทำต่อให้
หลังจากนั้นคุณผู้ชมตีห้าครึ่งเธอก็ออกจากบ้านไป
จนเที่ยงเที่ยงมีคนโทรไปบอก
อนอนง เอมถูกฆ่านะ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมตกใจรีบมาดูครับ
จุดที่พบศพห่างจากบ้านไปห้าร้อยเมตรนี่ห้าร้อยเมตรเนี่ย
นะครับแล้วบริเวณนี้เนี่ยในเอเขาเนี่ยก็มักจะเดินออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ
แล้วผ่านมาตรงนี้เนี่ยนอกจากเดินออกกำลังกายแล้ว
ก็จะไปแวะเด็ดใบกระท่อมที่คอกวัวบ้านญาตินะครับ
พี่ไม่รู้ออกจากบ้านตอนไหนแต่ตอนห้าคืนกันก็คืออยู่ด้วยกัน ทำอะไรครับ
ตอนนั้นก็คือทำค่องทำตรวจมัน
ไม่มีนะเอ็ม ไม่เคยแต่ว่า มันไม่เคย ไม่เคย นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เบิร์ตบอกว่าตำรวจก็ ก็มืดแปดด้าน
คือขนาดตัวภรรยายังไม่รู้เลยว่าสามีก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครนะ
คือเหมือนมาดักชิงทรัพย์เปล่าอันนี้เบอร์เดานะเบอร์เดานะ
จากการสอบถามนะครับผู้ตายเป็นคนนิสัยดี
ไม่เคยมีปัญหากับใครตั้งใจทำงานก็ขายทอดมันกับเมียไปนะ

เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่รู้จักพื้นที่นี้ดี
เพราะว่าเส้นทางจุดเกิดเหตุมันไม่ใช่เส้นทางหลักคุณผู้ชม

คาดว่าคนร้ายน่าจะตามนายเอเขามาหรือเปล่า
แล้วพอได้จังหวะก็ปรีเข้าเอามีดแทงครับ
แล้วเกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
นะครับเพราะย่าที่เบิร์ตบอกว่านะครับมันมันล้มไปอะ

มีร่องรอยการต่อสู้ก่อนรัดฟัดเหวี่ยงล้มกันไปตรงนั้นน่ะ

คนร้ายก็เอามีดแทงซ้ำจนเสียชีวิตหรือเปล่า

สงสัยว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนรู้จักแล้วล่ะ

ล่าสุดตำรวจเชิญคนใกล้ชิดมาสอบปากคำแล้วนะ

ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะ
สร้างความนะครับระทึกให้กับคนในพื้นที่นะ